หิวแล้วเดี๋ยวพาไปกินแกงเขียวหวานหน่อย

ใช่จะเป็นที่ไหนอย่างไรติดตามในช่วง

ขายอยู่สามอย่างก็ขายเขียวหวานแกงเผ็ดแล้วก็ผัดฉ่า

แกงเผ็ดสองครับ พัดชาสอง

ยอดขายนะครับประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน กว่าบาท
โอ้โหคุณผู้ชมครับนี่แหละฮะเขียวหวานคิวรุมนะฮะ
ร้านเขียวหวานพ่อลูกครับผมที่ต้องบอกเลยนะฮะว่าเขียวหวานแกงเผ็ดผัดชาเนี่ย
โอ้โหขายดีสุดเลยนะฮะแต่ว่าที่ขายดียืนหนึ่งเลยก็คือเขียวหวานนะครับผม
ค่ะ วันหนึ่งเนี่ยคุณชิสาเขาบอกว่าขายได้กว่าสิบหม้อเลยนะฮะโอ้โหซึ่งที่ร้านเนี่ยเขาบอกว่า
ใช้ปลาสองชนิดนั่นคือปลายี่สกและก็ปลากรายนะฮะแถมนำมาต้มหน้าร้านเสิร์ฟร้อนๆแบบนี้คุณผู้ชมฮะ
รสชาติเฉพาะตัวไม่ห่วงเครื่องบอกเลยแล้ววัตถุดิบเนี่ยดีมาก และถ้าวันนี้นะฮะ ค่ะ
ขายไม่หมดก็เททิ้งเลยนะครับ เขาไม่ เก็บนะ อืมแต่รู้ไหมคุณสาวว่าแต่ก่อนเนี่ย อ๋อเห รอ อุ๊ย
พี่เขาเนี่ยนะฮะอดีตเนี่ยเคยเป็นพ่อครัวเปิดร้านอาหารครับ
เดี๋ยวไปฟังกันหน่อยว่าจากพ่อครัวมาเป็นพ่อค้าตลาดนัดเนี่ยเขามาอย่างไงครับ
แฟนเป็นลูกเจ้าของร้านร้านไพบูลย์ไก่ย่างที่สิงห์บุรีครับแล้วก็อยู่ที่นั่น
ได้วิชาทำอาหารเนี่ยจากที่นั่นนะครับก็อยากมาเปิดเป็นกิจการของตัวเองนะ
แยกมาเปิดขายห่อหมกปลากายฮะเขียวหวานนะครับ
โอ้โหน่ากินเนอะ
นี่ฮะใครสนใจอยากกินเขียวหวานโคนรุม
ไปกันได้ที่ร้านเขียวหวานพ่อลูกนะครับ
ตลาดคลองถม ตลาดฮารังสิตเปิดทุกวันนะครับ
เวลาสามโมงบ่ายสามโมงถึงสองทุ่มเลยนะครับ
ดูค่ะคุณผู้ชมยิ่งเมนูเย็นวันนี้นะ
เห็นอย่างนี้แล้วก็คืออยากจะซื้ออยากจะทานกันเลยทีเดียว

ดูเคล็ดลับการทำแต่ละอย่างของเขานี่เนอะ
ดูละเอียดละออประนีตแล้วก็ปั้นเป็นก้อนลงไป

อีกหนึ่งเมนูยอดฮิตยอดนิยมก็คือแกงเขียวหวานนี่แหละ นะแต่ถ้าหากว่าขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว ครับ มากัดกันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์และอย่าลืมนะครับสามารถ
รับชมกันแบบสดๆได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ